มาดูคลิปอีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์นะครับ

ตอนนี้คนในโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
เป็นกรณีเหตุทะเลาวิวาสกันอีกแล้ว

ระหว่างคนหนึ่งขับรถเอาผาด
อีกคู่กรณีขับรถบัสนะคุณผู้ชม

และสุดท้ายเกิดวิวาทะเด็ดคือ

มีการแชร์กันอย่างหนักเลยนะคะ
สำหรับคลิปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะ

แต่ว่าขออนุญาตอธิบายภาพแบบนี้นะคะ
ผู้ชายใส่เสื้อคือสีน้ำเงิน

มาบอกคนที่ขับรถบัสคัน
คันคู่ที่เป็นคู่กรณีบอกว่า
ราบตีนตูคือลักษณะการพูดมันค่อนข้างแรงนะคะเดี๋ยวน้องๆดูอยู่อาจจะไปเรียนแบบเพราะฉะนั้นก็เราเล่ากันเบาๆแล้วกันนะ ลงมากราบตีนตู้ลงมากราบตีนพูดแบบนี้หลายครั้งมากค่ะแต่คนขับรถบัสก็ไม่ยอมลงมานะ คะ ค่ะ
สุดท้ายคนที่ร่วมโดยสารมากับอัลพาร์ทเนี่ยเห็นไหมคะ
แขนน้ำเงินลงมาด้วยบอกให้คนขับรถบัสลงมากราบเท้า
ถามว่าคนขับรถบัตรเขาลงมาไหมเขาก็ไม่ยอมลงมาสิคะ
แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยคือเขานั่งอยู่บนรถนั่นแหละค่ะ
แต่ยกมือไหว้นะยกมือไหว้อยู่บนรถประมาณว่าจะขอโทษ
แต่คู่กรณีคนที่ขับเอาผ่านเนี่ยเขาก็ไม่พอใจนะคะ
คลิปนี้คือใช้เวลานานแหละค่ะก็เลยทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนน
บริเวณนั้นเนี่ยคือสภาพการจราจรก็เริ่มติดขัดนะคะ คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
ที่เขาเขียนนะคะบอกว่าเหตุเกิดขึ้นอีกแล้ว
กราบตีนตูมาอีกแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงราย
แล้วก็มีคนที่มาชมคลิปนี้
คนมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
โดยเฉพาะ คือคนก็ไม่พอใจคนที่ขับเอาผาดนะคะ
คือบอกว่าใหญ่มาแค่ไหนใหญ่แค่ไหนถึงเรียกคนอื่นลงมากราบเท้า
หรือบางคนก็บอกว่ารวยแล้วทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือ
อันนี้เป็นความเห็นชาวเน็ตที่เขาวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
เบื้องต้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสอบถาม
คนที่เขาก็เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุรถบัสได้เปลี่ยนเลนจากเลนซ้ายเพื่อจะเข้าไปเลนขวา
แต่เอาผาดสีดำเนี่ยซึ่งเขาก็เล่นอยู่เล่นอยู่ทางเลนขวานะคะ
เขาไม่พอใจได้ชะลอรถสักพักก่อนหักเข้าซ้ายขวางหน้ารถบัส
จากนั้นคนขับรถคนขับรถเอาผ่านนะฮะแต่งชุดคาวบอย
เปิดประตูลงมาถีบรถบัสสองครั้งยืนด่าทอ
ตะโกนให้คนขับรถบัสลงมากราบเท้า
แล้วคนที่โดยสารมากับอัลผาดก็ลงมาด้วย
ร่วมด้วยช่วยกันมาต่อว่าคนขับรถบัสรายนี้ค่ะ
หลังจากนั้นพอเหตุการณ์ผ่านไปสักระยะมีคนโทรแจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจจราจรก็ลงมาระงับเหตุสุดท้ายต่างฝ่ายต่างแยกย้ายค่ะ